ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมก็คงจะได้เคยได้ยินกันมาแล้ว
กับกิจกรรมดีลูกตื่นเมื่อพ่อหลับ
เป็นโครงการดีจากคุณครูเงาะรสสุคน

ล่าสุดค่ะก็ได้มีอีกหนึ่งกิจกรรม

รวมไปถึงประชาชนทั่วประเทศแล้วก็เหล่าดารานะคะ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่ครูเงาะรสสุคน

รวมไปถึงประชาชนที่มีจิตอาสา
มาร่วมกิจกรรมเก็บขยะที่ชุมชนเทพลีลา
เพื่อเป็นการดูแลรักษาความสะอาด

ซึ่งกิจกรรมในงานก็เป็นไปด้วยความคึกคัก

รวมไปถึงคนที่มาร่วมงานด้วย
ได้ร่วมรับฟังการให้ข้อมูลจากครูเงาะ

ไม่ว่าจะเป็นวิธีการดูแลรักษาความสะอาดในพื้นที่
รวมไปถึงการสร้างรายได้จากขยะอีกด้วยค่ะ
นอกจากนั้นนะคะกลุ่มดารานักแสดง

ในการเล่นเกมเก็บขยะกับน้อง
บริเวณรอบชุมชนอีกด้วยค่ะ
วันนี้มาปุ๊บก็บรรยากาศสนุกสนานนะคะ

ที่เราได้มีโอกาสปลูกฝังเรื่องนี้

เพราะว่าปัญหาคือ เรา

เราก็เลยทำให้บรรยากาศมันสนุกโดยการทำให้เป็นเกม

เราเอาความรู้ในเรื่องของการขายขยะ
ที่มันอยู่ใต้ถุนบ้านของเขาเนี่ยเป็นตันนะคะ

เก็บไปเขาบอกว่าเราจะรวยแล้วเราจะรวยแล้ว

ที่เด็กเห็นเงินเห็นทองจากขยะที่เขาเคยทิ้งนะคะ

ฉะนั้นแค่คุณก้มเก็บขยะข้างบ้านของคุณ

ให้รู้เลยว่าพระองค์มองมาจากข้างบน

แล้วก็ภูมิใจที่เราทุกคนมีส่วนที่จะทำบ้าน
ที่ท่านรักและดูแลมานานแสนนานเหลือเกิน